คุณผู้ชมมาดูเรื่องผู้สูงอายุอีกท่านหนึ่งนะคะ
ท่านนี้เนี่ยเป็นพระนะคะเป็นหลวงตา
เพราะว่าอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วเครียดหนักเลยค่ะ
ถูกคนมาหลอกเอาเงินไปเมื่อตอนเช้ามืดนะคะ
ถึงขั้นที่ท่านช็อกแล้วก็หมดสติ
ต้องมีคนมาช่วยปั๊มหัวใจเพื่อช่วยท่านค่ะ
โอ้โหนาทีชีวิตเลยคุณผู้ชมค่ะเนี่ยพระลูกวัดต้องมาช่วยกันปั๊มหัวใจ
เพราะว่าหลวงตาเนี่ยหมดสติไปนะคะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเช้ามืดนะคะ
พระลูกวัดปากน้ำอยู่ที่นนทบุรีช่วยปั๊มหัวใจให้กับหลวงตาชื้น
ศรีสวยอายุเก้าสิบเอ็ดปีที่ท่านชักและหมดสติเพราะว่าคนร้ายเนี่ยนะคะ
มาหลอกเอาเงินของท่านไปคือตอนเช้ามืดเนี่ยคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สีเขียวมาที่หน้ากุฏิ
แล้วถือซองขาวทำทีมาขอแลกเงินกับหลวงตา ห้าพัน บาท
จะเอาเงินไปทำบุญนะคะแต่หลวงตาเนี่ยท่านอายุมากแล้ว
แล้วก็ท่านก็เสียดวงตาไปข้างหนึ่งด้วยท่านก็ยื่นกระเป๋าสตางค์ให้คนร้าย
คงให้แบบไปจัดการเองไปแลกเองนะคะคนร้ายเนี่ยพอได้เงินแล้วก็หนีไปเลย
ซองเปล่าเอาไว้ให้เนี่ยค่ะกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
นายปรีชาแสงอ่อนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดเนี่ยบอกว่า
หลังจากหลวงตาถูกคนร้ายหลอกต้มตุ๋นท่านก็เครียดแล้วท่านก็เริ่มบ่นว่ามึนหัวปวดหัว
แล้วหลังจากนั้นท่านชักค่ะแล้วก็หมดสติเนี่ยค่ะนะคะพระลูกวัดเนี่ยก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นผลค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นสุดท้ายเนี่ยท่านมรณภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่ของวัดให้ข้อมูลอีกว่าคนร้ายรายนี้เคยเข้ามาทำแบบนี้มาก่อเหตุที่วัดแล้ว
ครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วตอนนั้นได้เงินไป สามพัน บาท
แล้วเมื่อเช้านี้ก็มาอีกค่ะนะคะตำรวจสภเมืองนนทบุรีเนี่ยนะคะ
มาที่วัดสอบปากคำเจ้าหน้าที่ในวัดแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะใช้ติดตามตัวคนร้ายเนี่ยค่ะก็เห็นแบบนี้นะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีเขียวมาสวมหน้ากากอนามัยตอนนี้พอจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นใครนะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่แค่วัดนี้วัดเดียวก็ตระเวนหลอกพระไปทั่วค่ะ
หลายวิธีการนะคะคนละแบบกันไม่เหมือนกันแต่ว่าทำในหลายพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของเราไปอีกวัดหนึ่งค่ะ
วัดฝางซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากวัดปากน้ำแห่งนี้
เพราะว่าทราบว่ามีพระที่นี่ถูก มิจฉาชีพเชิดเงินไป มอไซค์สีเขียว
โดนพฤติกรรมเดียวกันกับหลวงตาชื้นเลยค่ะ
พระโชธวันโนอายุห้าสิบแปดปีก็บอกว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัด
เดินถือซองขาวเข้ามาแล้วบอกว่าขอแลกแบงค์ย่อยสองพัน
บอกว่าจะเอาเงินไปใส่ซองทำบุญ
ท่านก็เลยเข้ามาเอาเงินในกุฏิออกไปให้
พอได้เงินคนร้ายยื่นซองขาวให้ท่านแล้วบอกว่าขอลงไปเอาเงินที่รถก่อน
แล้วก็ขี่รถหนีไปเลยเนี่ยค่ะท่านก็โดนไป สองพัน เหมือนกันค่ะ
คือเขาบอกว่าเขามีแบงค์พันขอแลกแบงค์ย่อยหน่อยมีสักสองพันไหม
พอยื่นสองพันให้เขาเขาบอกเดี๋ยวไปเอาเงินที่มอไซค์
มันก็อยู่ห่างกุดเดินลงมาก็เจอมอไซค์
พอเจอมอไซค์ปุ๊บเขาขึ้นรถเอกใจแล้วบอกเอ้ยเขารีบขับหนีนะ
เขาขึ้นมาเอาถึงหน้ากุดเลยไงหน้าห้องเลย แล้วก็ต้องเดินลงบันได
พอเดินลงบันไดเราก็เอกใจแล้วแต่ไม่ทันแล้วขึ้นรถไปเลย
ที่ดูเนี่ยรูปภัณฑ์คล้ายกับของหลวงตาชื้นไหมคะ
ว่าใช่เลยครับว่ามอไซค์ผมจำสีได้
พฤติกรรมสองวัดหลังเนี่ย คือแบบเดียวกันเลยนะคะหลอกขอ แลกเงินเสร็จแล้วก็เชิดเงินไปนะคะ อืมครับ
หลอกพระขโมยของของพระฉกเงินของพระด้วยแล้วก็ทำให้พระรูปหนึ่งถึงแก่มรณภาพเลยค่ะ